สำหรับพลอยหอวังสาวร่างเล็กพริกขี้หนูคนนี้นะคะอยู่เป็นโสดมาได้ปีกว่าๆแล้วคุณคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าหัวใจของเธอกำลังเบิกบานเป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักอยู่กับนายแบบหนุ่มที่มีนามว่าหนุ่มทูนั่นเองเออ

องทูพีและแววมาว่าอาจจะมีหนุ่มทูเข้ามาเอี่ยวด้วยนะคะ รายการเราเป็นไงบ้างคะขยายเติบโตอะไรไงบ้างเอ่ย

ใช่แล้วก็มีพีชยางกูด้วย
จริงแล้วเป็นเพื่อนกันมากันอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็ชอบไปเที่ยวเล่นกัน

เนี่ยพลอยหอวังเขาเป็นสไตล์แบบชิค

รูปนี้ถือว่าเป็นรูปเปิดตัวก็ว่าได้เลยนะ

คือคนมีเคมีลักษณะที่เข้ากัน
หนุ่มทูเองเนี่ยผ่านมาหลายบทบาทแล้วนะคะ
การเดินแบบก็เคยถ่ายแบบก็เคยนะคะ
แล้วต้องบอกว่าเป็นนุ่มหล่อสายเซอร์ที่แบบ
ขโมยหัวใจสาวหลายคนเลย

คนนี้เหรอ คุ้นหน้าคุ้นตาไงคุณ
หนุ่มทูนี่ถือว่าเป็นนุ่มกระแสฮอตที่มาแรง

เพราะว่าสไตล์หรือว่าการแต่งตัว
หน้าตาเขาเนี่ยด้านไปคล้ายพระเอกญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะ

เขาบอกว่ามันเป็นแฟชั่นที่มาจากพุทธบูชา
เป็นมุมมองที่ถ่ายทอดแบบเหมือนผ่านทางศาสนา
ก็เป็นเรื่องของแฟชั่นตัวตนของเขาก็แล้วกันเนาะ